ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
โบสีแดงเป็นสีแห่งช้ำ
โจทย์เพลงข้อที่หนึ่งโบแดงแสลงใจ
น้องใบเฟิร์นนักศึกษาสาวนักเรียนทุนของเรา
ได้ขับร้องเอาไว้เรียกเสียงกรี๊ด

สนุกกันขนาดนี้ม่วนกันขนาดนั้น
ดีกว่าว่าเธอจะร้องได้หรือไม่
คุณใบเฟิร์นร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สาวสวยใบเฟิร์นผู้อุปการะพ่ออย่างเป็นทางการตอนนี้รับแล้ว ห้าพันบาทครับ
เพลงนี้นะครับชื่อว่าเพลงโบแดงแสลงใจนะครับ
ของคุณพาเมล่าบาวเดนนั่นเอง
เพลงนี้ได้รับอิทธิพลมาจากเพลงโบรักสีดำ

ทำให้คุณธีรพันธ์ชูพินิษฐ์เนี่ย
นำลีลาของเพลงมาประยุกต์

แล้วก็ให้ดาราอย่างคุณลูกน้ำนะครับ
คุณพามิล่าบาวเดนนะครับสะโพกทอนาโด
มาร้องจนกลายเป็นเพลงประจำตัว

มีงานโชว์ตัวอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเลย

แน่นอนนะครับแม่สนุกสนานมากเลยนะครับ
เหมาะกับวัฒนธรรมไทยของเรา

มาถึงเพลงที่สองล่ะ
เพลงที่สองนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
พร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
รักเธอรักเธอ
รักเธอรักเธอ
รักเธอรักเธอ
รักเธอรักเธอ

กรุงในเรื่องยุ่งยุ่ง
ทำนองเพลงคล้ายกันแบบนี้อยู่หลายเพลง
อะ ใบเฟิร์นเป็นไง
ครับรู้จักแน่นอน เคยฟังค่ะแต่ไม่เคยร้อง เอาล่ะสิเคยฟังแต่ไม่เคยร้อง

นะฮะตัวช่วยมีแล้วก็เห็นตัวอย่างไปแล้วนะฮะ
ที่คุณต้มจืดเขาใช้ตัวช่วยให้เป็นประโยชน

เพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เป๊กคาดคะเนว่าตอนนี้ใบเฟิร์น
เล่นแต่ว่าไม่อยากใช้ตัวช่วย
ถ้าไม่อยากใช้อาจจะไม่ได้ใช้มัน อาจจะไม่ได้ใช้อีกเลย

ถ้าเล่นโดยที่ไม่มั่นใจก็ต้องใช้ตัวช่วย

แล้วใช้มันไปเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายว่า

ไม่ต้องไม่เคยมีใครถึงจุดนั้นมาก่อน
ส่วนใหญ่ไม่ใช้คือไปก่อนเพื่อนเลย

ครับเลือกได้สามแผ่นป้ายจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
มีโอกาสห้าสิบห้าสิบเลยนะครับ ถ้าเปิดมาเจอแผ่นที่ต้องการ มันเหมือนจะร้องได้แต่มันก็ ถ้าเปิดมาเจอ
น้องหันมารับบทว่ามันเหมือนจะร้องได้แต่ไม่มั่นใจ
ถ้าไม่มั่นใจเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พี่แนะนำว่าให้ใช้จะได้
เส้นเดียวก็ไม่ได้นะครับครึ่งคำก็ไม่ได้นะครับผิดนิดเดียว
ตกลงว่า ใช้ครับ โล่งอก ใช้ค่ะ โอเค โล่งอก
เพราะเราอยากให้ใช้จริง เสียดายทีหลัง ไม่งั้นเดี๋ยวเสียดายทีหลัง
ถ้าเกิดไม่ใช้นะคิดว่าร้องได้แล้วร้องผิดขึ้นมา
คือกลับบ้านเลยแล้วไม่ได้ใช้ตัวช่วยด้วย
และตัวช่วยของเรานะคะรออยู่นะคะทั้งหกแผ่นป้ายนะคะ

แผ่นที่สองนะครับคุณพ่อเป็นผู้ใบ้หวยมานะครับแผ่นที่
คุณพ่อบอกว่าเปล่าคุณพ่อแค่บอกว่าสู้ตายนะลูก
แต่ตัวช่วยของคุณก็คือ
โอ้โห
เห็นไหมไม่เสียของด้วยตัวช่วยอย่างอื่นก็ยังอยู่
คุณป่าผู้หญิงคนนี้ทรงพลังจริงนะคะนี่แค่เพลงที่สองทำเอาพวกเราลุ้นใจหายใจคว่ำ
แล้วเปิดมาก็เจ๋งเลยได้เพลงเก่ง
ไม่ใช้เลือกที่จะใช้สิทธิ์เพลงนี้ไหม
ร้องเพลงเก่ง ใช้นะ แล้วเพลงเก่งของใบเฟิร์นคือ ใช้ค่ะ ค่ะ

เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ
จงมีสติอย่างมีสไตล์ค่ะ โชคดีนะคะ
โจมิสติอยากมีสไตล์ค่ะ
โจมิสติ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บาง
ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวง
อยากมีสุสานความระกำ
ล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนรำ
สถานนี้คือสุสานคนช้ำ
หยุดทรมานทรกรรม
อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า
ขุดหลุมไว้ก่อน

ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า
หวานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ
ลุมฝังศพฉันด้วยนะ

คือวันฉันตาย
หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า
เงียบเหงาเยือกเย็น
ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย
อยู่หรือตายไม่ต่างกันนัก
อุทิศความรักและหัวใจ
เป็นปุ๋ยต้นไม้
ยังงอกงา
หมดแรง
เสียงเพราะใสเย็นเยือก

นะฮะในร่างการร้องความไพร้อตอนนี้มาถึงกฎกฎิกาของเรานะครับ ค่ะ
เพลงที่สอง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณใบเฟิร์นร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพล
ที่สองนะครับ

ร้อง

ใน intro เพลงที่แสนจะคุ้นหู
คุณใบเฟิร์นทำท่าเหมือนจะร้องได้แต่ก็เหมือนจะร้องไม่ได้
แต่คิดไปคิดมาก็เหมือนจะร้องได้แต่ก็เหมือนกับจะร้องไม่ได้

จึงตัดสินใจเปิดป้ายตัวช่วย
และก็ได้ตัวช่วยร้องเพลงเก่ง

ช่วงหน้ามาตามลุ้นกันต่อครับ